ไปดูที่ลำปางกันหน่อยใกล้จะปีใหม่ค่ะระมัดระวังทรัพย์สินด้วยนะคะ
ลำปางบ้านนี้เนี่ยเจอหัวขโมยคุณผู้ชมค่ะเข้าไปในบ้าน
แต่ทรัพย์สินอื่นอื่นเนี่ยนะคะอย่างเช่นเอ่อ
พวกจักรยานจักรยานเสือภูเขาหรือบิ๊กไบท์ไม่สนใจนะคะ
สนใจของเอาไปปาร์ตี้หรือไงไม่ทราบ มีเหล้าอยู่เต็มลังเลยค่ะทำไมเอาอะไรไป
เอาไปสามขวดค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูหัวขโมยรายนี้ก็เข้ามาในบ้านหลังนี้แหละ ครับ
ไม่มีคนอยู่นะคะดูท่าทีของการรื้อค้นของหน่อยนะคะ

ของมีค่าที่เจ้าของบ้านบอกว่ามันมีทั้งรถบิ๊กไบค์มีทั้งจักรยานเสือภูเขาเห็นไหมคะคุณผู้ชม นะคะ ก็ไม่สนใจเข้าไปในบ้านนะคะแล้วก็ เอาเหล้าไปสามขวด นี่คือค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะคือคุณลุงอดุลซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเนี่ยนะคะตั้งข้อสังเกตบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นของน้องเขยเพิ่งทำเสร็จก็เลยยังไม่มีใครเข้าไปอยู่
กว่าก็เกิดเหตุการณ์นี้แหละค่ะหัวขโมยมุดประตูเหล็กเข้าไปเดินรื้อค้นข้าวของอยู่พักหนึ่งคือบ้านหลังนี้ไม่ได้มีของมีค่าอะไรหรอกค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้เข้าไปอยู่ก็เห็นหยิบจับเสื้อแจ็คเก็ตสำหรับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยนะคะจับอยู่พักหนึ่งเหมือนกันแต่สุดท้ายก็วางนะคะไม่ สนใจสิ่งที่เจ้าหัวขโมยรายนี้สนใจก็คือเหล้าค่ะ แครับอืมอ๋อ อา น่าจะถือไหวแค่นี้ ล้วก็เอาไปสามขวด นี่เสียหายคือเหล้าสามขวด น่าจะเป็น
งั้นนี่ แล้วมุดออกไปเรียบร้อย คุณลุงอดุลบอกว่าก็แปลกใจนะคะเพราะว่าเปิดประตูเหล็กเข้ามาได้แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้สนใจของมีค่าอื่นๆท่านก็ติดตลกนะคะบอกว่าสงสัยเป็นพวกพอเพียงกะจะเอาไปฉลองปีใหม่เหล้าเนี่ยมันมีอยู่เต็มลังหยิบ ไปสามขวด นะคะลุงบอกว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนแถวนั้นนะคะเพราะว่าเคยอา ครับ เออครับมีคนเห็นหัวขโมยรายนี้เดินออกมาจากป่าข้างทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขโมยเล็ก
ขโมยมากก็คือขโมยเหมือนกัน ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองลำปาง ให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนิน
คดีต่อไปค่ะ เหล้าจริงๆเหล้ามีเยอะไหมพี่ เหล้านี่มี อ่าครับเกือบลัง เอาไปแค่สามขวด เพราะว่าเขาเอาไปไม่หมด พอใส่เอาใส่ย่ามไป เอาเหล้าไป เป็นลังเลย แต่ของเขาเอาแค่สามขวด อ๋อ เอาแต่เหล้าอย่างเดียว
เราคิดว่าเป็นคนรู้จักไหมถ้าเราดูแล้ว
ไม่แน่ใจครับเป็นกลัวเป็นเล่งัดตามบ้านเล่ร่อนนะครับ
แต่ยังไงตอนนี้ต้องปิดบ้านให้ดีนะครับ